นี่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะเด็กน้อยวัยสิบสองอะค่ะคือเขาก็ไปงานบุญกับเพื่อน
ปรากฏว่าขากลับเกิดถลายลื่นแล้วพอถลายลื่นไปนี่คุณเห็นไหม
ข้อเข่าตรงลูกสบ้าตรงนี้ฝั่งข้างซ้ายมันผิดรูปไปเลย

ใช่ค่ะเหมือนกับตรงหัวเข่าหลุดแบบนี้

คือเหมือนกับถลายลื่นลงมาจากถนนไปที่ทุ่งนาตรงนี้
แล้วทุ่งนาตรงนี้คุณผู้ชมอันนี้เขาเก็บเกี่ยวแล้วนะ

ใช่ค่ะหัวเข่าซ้ายมันไปกระแทกไงข้อเข่ามันก็เลยเคลื่อนหลุด
กู้ชีพที่ตำบลเป็นศุกร์ก็ต้องประถมพยาบาลน้องวัยสิบสองปีคนนี้
ประสบอุบัติเหตุค่ะน้องน่ะลื่นตกถนนลงมาแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
จนกระดูกหัวเข่าผิดรูป
ทีนี้ค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บ้านระวีที่ตำบลเป็นสุขอำเภอจอมพระของสุรินทร์
พลเมืองดีเนี่ยแดดมันร้อนมากไงคุณ
เวลาจะช่วยก็ต้องกางร่มแล้วก็ต้องพัดพัดให้น้องมันอยู่กลางทุ่งนาที่แบบร้อนมากจริง
นักข่าวของเราเนี่ยนะคะก็ไปสอบถาม
เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูแล้ว
น้องวัยสิบสองคนนี้ข้อเข่าข้างซ้ายผิดรูปเห็นได้ชัดเลย
เอาง่ายลูกสบ้าข้อเข่ามันเคลื่อน
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องมาจับจับข้อเข่าตรงที่ลูกสบ้าเคลื่อน

นี่รถกู้ชีพกู้ภัยมานะแล้วต้องเอาเฝือกดามขาน้อง
เอาตัวส่งโรงพยาบาลให้หมอรักษาต่อไปด้วยนะคะ

หนูน่ะมางานแห่กลองยาวเชิญแผ่นศิลาเริกกับเพื่อนค่ะ
ก็วันนี้เขามีการโปรยทานด้วย
หนูก็อยากมาเก็บเหรียญโปรยทาน

ตัวน้องก็เดินมากับเพื่อนแต่ว่ามันพลาดไง
ลื่นถลายลงจากถนนไปที่ทุ่งนาตรงนี้
เสร็จแล้วหัวเข่าน้องลงกระแทกพื้นถลายลงไปเลยค่ะ
ก็เลยทำให้ข้อเข่าเคลื่อนหลุดแบบนี้
หนูเจ็บมากหนูปวดมากแล้วก็ตกใจด้วยน้องก็ร้องไห้

แล้วเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยเหลือพาตัวน้องส่งโรงพยาบาล
หลังจากนี้ต้องเอาเฝือกดามขาไว้ก่อนนะลูกนะ
แข็งแรงไวหายเร็วนะคะ
เราเคยเห็นแต่รถตกไหลทางนะ
คราวนี้คนตกไหลทางจนเจ็บเลยนะฮะ